เอามานี่ดีกว่าเพิ่งสดๆร้อนๆจบไปเลยนะคะ
สาขาด้วยกัน คุณ คิดดูนะแต่ แต่กลับได้เพียงแค่สาขากลางๆ ธรรมดาอืม โอ้มันมีผล งานเยอะอย่างนั้นเลยเหรอพี่ คือ
ธรรมดา ในขณะที่กลางๆอย่างเช่นแบบ เออไม่ได้มีไม่ได้ vocal เป็นอะไรอะ ไม่ได้ไม่ได้เสียงร้อง
ไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็คือแบบว่าโน้ต ท้องแฝดอยู่เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งจบ ท้องนี่แต่งตัวเป็น
ขณะที่สามรางวัลใหญ่มันเป็นเพลงแห่งปีอัลบั้มแห่งปี
ซึ่งเป็นนักร้องเสียงทรงพลังจากประเทศอังกฤษนะจ๊ะ
คือได้ทุกปี ภาพนี้เหมือนภาพเดิมเลยอะ ของปีก่อนๆอะเพียงแต่เปลี่ยนเสื้อ ใครนะใครขโมยเช็คอ๋อผีขโมยเช็ค ขอโทษ เข้าชิง อะไร
เข้าชิงน้อยมากนะ เข้าชิงน้อยมากแต่ว่าได้แบบว่า ห้า รางวัลทุกสาขาไปเลย อ้าวเหรอ
แต่งดีร้องดีอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ได้จนนี่ต้องต่อบ้านซื้อบ้านอีกเจ็ดเอเคอร์ไว้วางรางวัล
นี่จะบอกว่าฝรั่งเนี่ยเขานะให้เกียรติมากเลยกับคนแก่แล้วก็คนที่เสียชีวิตไปแล้ว ไงพี่
จีบใครคนไทยที่พี่ม้าเคยบอกใครคน

มาแสดงเหรอ จิเขากลัว ตี คงไม่เป็น ทำไมเขากลัวฝรั่งเหรอ
ของนอก บริสุทธิ์ตีโมโหมาก

ด้วยกันแต่บรรยากาศของงานเก๋มาก
ขอบอกเลยทีเดียวนะกับแกรมมี่อวอร์ดครั้งที่ ห้าสิบ
นั่นก็คือการโชว์โอเพนิ่งของบียองเซ
มาในชุดที่แบบว่าเกลียวกราวในขณะที่โชว์พุงของเธอ
ที่มีลูกสองคนอยู่ในท้องเป็นลูกแฝด
ไปชมคลิปกันเลย

แต่งเป็นเหมือนแม่พระฟาติมาแม่พระฟาติมา